สวยเฉิดฉายมาเลยนะคะสำหรับใหม่ดาวิกา
แล้วเห็นมีกระแสดราม่ามาด้วยว่าสวยขนาดนี้
สวยจนแซงหน้ารุ่นพี่ปาดงานไปเรียบร้อยเลยนะคะ
เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดเห็นบอกอย่างนั้นนะคะว่า
และล่าสุดใหม่เตรียมจะไปเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับโลก
ไม่ได้ไปในฐานะซุปตาบ้านเราเท่านั้นนะคะ

หลายคนก็เลยแอบมองเหมือนกันว่ามันเป็นดราม่าเลยหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไปเนี่ยจะไปแทนตำแหน่งรุ่นพี่

ซึ่งน้องใหม่เองจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แล้วก็สนุกกับมันให้มากที่สุด
เพราะว่าเชื่อว่าถ้ายิ่งกดดันมันน่าจะยิ่งไม่ดีอะค่ะอย่าเรียก

มีลุ้นจะได้ไปถึงคานไหมคะ
อันนั้นยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะยังไม่มีการพูดคุยถึงตรงนั้นเลย
มีรูปพี่เต๋อขึ้นมาแบบนี้ วันนี้เป็นวันเกิดพี่เต๋อฉันทวิชช์นั่นเองนะคะ วันนี้วันเกิด
ส่วนว่าเรื่องราววันเกิดเนี่ยใหม่เองจะเตรียมของขวัญอะไรให้เนี่ยไปฟังใหม่ดีกว่าเนาะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะ บอกว่าจำวันเกิดไม่ได้จริงหรอ

พี่เต๋อวันที่อะไรอะ อุ้ยจำไม่ได้หรอ จะวันเกิดแล้วเหรอคะ เอาเหรอคะอ๋อ

ได้แหละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะตั้งหลักแกล้งแบบ
เวลาแบบพี่เต๋อดูข่าวอ้าวน้องใหม่จำวันเกิดไม่ได้
อาจจะรู้สึกหดหูหัวใจแล้วก็มาเจอเซอร์ไพรส์ทีหลังก็ได้นะคะ